ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัว
ที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคืนที่ท้องฟ้ามืดที่สุด
เราจะเห็นดวงดาวได้ชัดเจนที่สุด
และวันใดที่เราทุกข์ที่สุด
เราก็จะเห็นและจะรู้ได้เลยว่าใครรักเราที่สุด
สำหรับครอบครัวที่มาร่วมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
ทำให้ผมเห็นว่าความรักของผู้ชายคนหนึ่ง

เพื่อภาระอันเป็นที่รักของเขาทุกคน
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ทุกวันนี้นะครับชีวิตผมต้องทำงานหนัก

เพื่อหาเงินมาดูแลทุกคนในครอบครัวนะครับ
เพราะว่ามีคนป่วยต้องดูแลถึงสามคนนะครับ

เพราะผมไม่มีต้นทุนที่จะซื้อวัสดุมาทำเองอะไรเนี้ย

อยู่มาก็เกิดปัญหาเรื่องเครื่องมือเสียบ้าง
มีคนป่วยเกิดขึ้นบ้างนะครับในบ้าน
ใช้เงินที่พอมีอยู่บ้างในการดูแลคนป่วยนะครับ ภรรยาป
ผมก็มีอาการป่วยครั้งแรกขึ้นมานะครับเขาก็ตามานเย็บผ้านะครับ บอกว่าไม่รู้เป็น
นะครับเขารู้สึกปวดหัว เพราะว่าต้องส่งลูกเรียนด้วย แล้วต้องเลี้ยงดูพี่สาว
และก็แม่ที่แก่ทำงานทั้งวัน พอกลางคืนก็ทำงานต่อ
ปวดมาก ปวดแล้วก็ฟุบลงที่จักรเนี่ย
แบบพยายามพาตัวเองไปห้องน้ำอะค่ะ
เพื่อจะเอาน้ำมามามาชุบหัวให้มันแบบชุ่มชื้น
พอหมอตรวจก็บอกว่าเกิดจากสาเหตุ เส้นเลือดในสมองบวม
ตอนนั้นร่างกายมันแย่ ยกขายกแขนก็ไม่ขึ้น มันจะสั่น
แม้แต่จะแปลงฟันเขาก็แปลงไม่ได้นะครับ
ผมก็ช่วยแปลงให้เขานะครับ
การที่แฟนดูแลเราอย่างดี
มันส่งผลให้เราเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ
แล้วอาการก็ดีขึ้น
แม่ยายนะครับ ท่านป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับ
เป็นลิ้นหัวใจรั่วนะ
ชีพจรมันเต้นช้า
บางครั้งรู้สึกว่าหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ครับ
พอท่านมีอาการมากขึ้นผมก็รีบพาไปโรงพยาบาล
รถก็เกิดเสียกลางทางก็มีนะครับ
เพราะว่ารถผมมันค่อนข้างเก่านะครับ
กลัวว่าท่านจะเป็นอะไรระหว่างทางอยู่แล้วนะครับ
แต่พอรถเสียอีกก็ยิ่งเพิ่มความรู้สึกให้กับเรามากขึ้นอีก
ก็ช่วยกันเข็น เป็นเป็นชั่วโมงอะค่ะ
เป็นลูกเขย เขาก็ช่วยดูแล
แม่หิวมาก ก็ไม่มีอะไรก็กไปหาผักข้างบ้านอะไร
มาทุ่มมาตำให้สุกแล้วก็กิน

จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ่ง
พี่สาว ของ แควนนะครับ ก็ป่วยอยู่แล้วนะครับ สาวคนไหน เอ้ยจะสนใจ

บางทีเขาก็เดินหายออกจากบ้านไป
ไปได้ ไปได้ ก็

แต่ต้องตามมันเป็นวันนะครับ
กว่าจะเจอ ก็ทุกวันนี้ต้องพาเขา

ค่าใช้จ่ายเดินทางในการดูแลคนป่วยนะครับ
รายได้ไม่พอรายจ่ายมันก็เป็นอุปสรรค

ที่ผมเป็นห่วงก็คือลูกชายผมนะครับ

ไม่มีความพร้อมที่จะส่งให้ลูกเรียนนะครับ

ก็บอกเหตุผลว่าที่หยุดเรียน
ก็เพราะว่าอยากจะแบบมาแบ่งเบาภาระของท่านครับ
เขามีจิตใจที่ดีงามมาก
เขาเนี่ยไม่ทิ้งใครเลยสักคนหนึ่ง
แล้วเขาเองให้กำลังใจตัวเอง
แล้วยังมีให้กำลังใจคนอื่นด้วย
ผมไม่เคยคิดว่าตรงนี้เป็นภาระนะครับ

ถ้าผมมีโอกาสที่จะมีเงินจะซื้อเครื่องกลึงไม้ใหม่
นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลคนป่วย แล้วก็ค่าเล่าเรียน
ของลูกนะครับเป็นทุนการศึกษา ยังไงผมก็จะสู้ต่อไปนะครับ
นะ ทุกคนไม่ต้องกลัวผมจะ ดูแลทุกคน ให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะ
ทำได้ อยากให้เธอรู้ให้เธอได้ฟัง ทำเพื่อเธอนี่ได้ทุกอย่างแม้เอาชีวิตแลกด้วยก็ตามฉันก็ยอม ชีวิตฉันขอมอบให้เธอ รอ
ไม่มีอุปสรรคใดที่จะทำให้พวกเขาทิ้งกันไปได้
เราไปพบกับครอบครัวของพี่เหลียงจากจังหวัดตรัง
อยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้แหละครับ พี่เหลียงสวัสดีครับ พี่ลายสวัสดียายสวัสดี สวัสดีนะครับพี่ลาย สวัสดีครับเมื่อก่อนนี้นะครับ เห็นบอกว่าครอบครัว
ของพี่เหลียงเนี่ยถ้าตอนที่ทุกคนดีๆเนี่ยรายได้ไม่ธรรมดาเลย ก็คือมีกินมีใช้เลยแหละว่างั้นใช่ไหมคะ เดือนนึงเนี่ยตอนนั้นพี่พี่เหลียงทำอะไรครับ ใช่ครับ
ไม้ต่างๆนะครับ ก็รับงานทั่วไปเกี่ยวกับงานไม้ครับ รายได้ตกเดือนละเท่าไหร่เห็นตอน นั้นก็ประมาณสองหมื่นสามหมื่นก็ถึงบางครั้ง มันมาเกิดวิกฤตขึ้นตอนไหนอะครับพี่เหลียง ครับก็ตอนเริ่มจากภรรยาป่วยก่อนครับ ตอนนั้นพอภรรยาป่วยปั๊บก็ต้องทิ้งบ้านไปครับ
ตอนที่พี่ไลป่วยนะคะจริงแล้วมันมีอาการใดเตือนขึ้นมาก่อนไหม
ว่าร่างกายเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
มันก็จะมีแบบเหมือนเราง่วงนอนนะคะ
แต่พออยู่สักพักปวดหัวมาก
ปวดหัวจนแบบร้องไห้เลยอะค่ะ
แล้วเราก็แบบว่าด้วยการที่ว่าจะต้องทำงาน
ก็ฝืนทำฝืนทำพอสักพักมันก็เลยวูบไปเลย
วูบไป ลงที่จักรเลยค่ะ

มาเห็นแล้วภาพแรกที่เราเห็นแล้วเรานึกยังไงในใจอะพี่เหลียง
ก็ตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
ก็รู้แต่ว่าต้องพาไปโรงพยาบาลก่อน

บอกว่าเป็นเส้นสมองบวม เส้นสมองอักเสบค่ะ

ไม่เพียงพอทำงานเยอะเกินไปไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง
หมอก็ให้ให้ทานยาตัวนั้นก็อาการดีขึ้นนะคะ
แต่บางครั้งมือก็ยังยังชาอยู่เหมือนกัน

เห็นบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยทำให้พี่ไลเนี่ยเกิดอาการคิดหนักเลยเหมือนกัน

ท้อจนขนาดว่าโอ้ฉันคงจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่เห็นบอกแม่สามี
ก็ช่วยกันเข้ามามานวดมาเหยียบให้มานู่นให้

รู้สึกทราบซึ้งทราบซึ้งในจิตใจของแม่
ซาบซึ้งในจิตใจของแฟน
เพราะว่าถ้าไม่มีเขาคนนี้ไม่มีแม่
ไม่รู้จะมีพี่ไลอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ไหม
แต่วันนี้ ภูมิใจมากภูมิใจในแม่ที่คือ
ที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัว
ก็คือแล้วก็แฟนที่เป็นเสาหลักอยู่กับครอบครัว
พี่ไรภูมิใจเขาเป็นคนดีมากเลยค่ะ
รักคนดีคนนี้มากเลยค่ะ
โอ้ยมาถึงสาวสวยอายุน้อยที่สุด

ตอนนี้อายุแปดสิบสี่แล้วยายจ๋า
ยายก็มีโรคประจำตัวไปตามอายุไข
มีอะไรบ้าง

หมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจ

ก็ต้องดูแลต้องระมัดระวังกันแล้วเนอะ
เพราะว่าด้วยอายุแล้วนะแม่เนอะ
ยายตอนนี้มาถามถึงคนในบ้านบ้าง
พี่เหลียงเนี่ยเขาเป็นเขย
ยายว่าลูกเขยคนนี้ดีขนาดไหนฮะ

มันดีพอสมควร
ที่จิตรัก รักมากมาก
สุดหัวใจไม่คิดว่าเป็นเขยเลย
เป็นลูกของเองนี่แหละ

มาถึงพี่ลายบ้าง พี่ลาย จ้า พี่สาว เป็นพี่สาว มีกี่คนแม่มีลูกกี่คน
คนพี่ลายเป็นคนที่เท่าไหร่ คนที่สอง ที่สอง
แต่เห็นบอกว่านะจริงแล้วพี่ลายเนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับป่วยนะ

จริงๆ นี่ยังกินยาอยู่นี่เช้าเย็นเช้าเย็น
หมอแม่หยุดจะบอกว่าเราหายแล้วไม่ต้องกินแล้วไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
เพราะว่าหยุดไม่ได้เดี๋ยวก่อน
พี่ลายมาถามหน่อยว่าพี่ลายเนี่ยป่วยนะ
เหลียงเนี่ยเขามาอยู่ในบ้านหลังนี้

พอเราเป็นอะไรก็ป่าปุ๊บไปเลย

รัก เขาเป็นคนดีมาก
นี่ก็ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของบ้านเลยของพี่เหลียงเลย

เรียนอยู่ปวชหนึ่งจะขึ้นปวชสองครับ
เรียนดีไหม ก็ได้อยู่ครับ

ก็อยากจบเป็นออกมาเป็นวิศวะครับ ที่ฝันไว้

ก็เหมือนครอบครัวเราก็มีหนี้สินอะไรอย่างนี้
เราก็คิดอยู่ว่าเรียนจบปวช.
คืออยากจะออกมาช่วยพ่อกับแม่แบ่งเบาภาระบ้าง
คือเหมือนสมมุติจะเรียนต่อ
เราก็เก็บเงินไว้เรียนต่อด้วยตัวของเราเองครับ
ก็คือไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่
เออฟังอย่างนี้แล้วเป็นไงพี่เหลียง

ก็ลูกคิดอย่างนี้ก็ดีครับแต่ด้วยเพราะว่าเราเป็นพ่อใช่ไหมครับ
ปัญหาที่มีอยู่เราคงจะแก้ได้เราก็คงจะพยายามที่ประประคองครอบครัวให้ส่งเสียเขาให้ได้อย่างนี้นะครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อกับแม่ที่แสนดีของเราไหมลูก
ผมก็รักนะครับพ่อกับแม่ครับก็อยากจะขอบคุณทุกอย่างครับ
ถ้าไม่มีพ่อกับแม่ครับก็คงไม่มีผมในวันนี้

วิกฤตที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราเลยก็คืออะไรที่พี่เหลียงทุกข์ใจมากที่สุด
ก็ที่ทุกข์ที่สุดก็ความเป็นอยู่ของทุกคนนะครับ

ไม่มีบ้าน ยามใดที่ฝนตกหรือว่ามีพายุอะไรเนี้ยครับ
เราก็จะหลบฝนกันยากมากนะครับในการนอนแต่ละคืนอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้มีแค่หลังคามีเสากับหลังคา มีแค่เสากับหลังคาฝาหลังคาใช่ครับ ค่ะ
ซ่อมแซมบ้านด้วยนะครับส่วนหนึ่ง

หมายในชีวิตของเราในวันนี้ที่มาก็คืออยากจะได้ซ่อมแซมบ้านด้วยนะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากได้เครื่องไม้เครื่องมือไปไม่ ได้ขออะไรไปมากกว่านี้เลยเพราะว่าจะได้มีเครื่องทำมาหากินกันใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนในครอบครัวไหมครับ
ครับก็อยากจะบอกทุกคนในครอบครัวนะครับว่า
ที่ผ่านมานะครับไม่เคยคิดว่าทุกคนนั้นเป็นภาระของผมนะครับ
แต่ผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่นะครับ หน้าที่ของคนคนหนึ่ง
แต่ผมคิดว่าที่ผมต้องดูแลทุกคน
เพราะทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้นะครับ
ทุกคนนั้นมีค่าเท่ากันนะครับ
เราควรจะมอบความรักที่เรามีให้กับทุกคนเหมือนเหมือนกันครับ
คุณผู้ชมครับผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าหัวหน้าครอบครัวนะครับ
ความทุกข์ที่สุดก็คือการไม่สามารถให้ความเป็นอยู่ที่สุขสบายกับครอบครัวได้
วันนี้ครับคือโอกาสที่ครอบครัวของพี่เหลียงนะครับ
ขอเลือกที่จะมาสู้เพื่อให้ได้ลืมตาอ้าปาก
มีทุนไปต่อชีวิตเพียงช่วยกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อเท่านั้นเองครับ
ที่จะรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ตอกตะปูให้ตะปูเนี่ยทะลุไม้ลงไปแล้วก็ไปจิ้มลูกโป่งให้แตก สามสิบลูกเท่านั้นเอง ครับ
คิดว่าทำได้ไหมเคยเคยตอกตะปูไหม